เรื่องของทนายเดชากับทนายสิทธาเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
ทนายเดชาเองเนี่ยล่าสุดได้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีทนายสิทธานะคะ
หลังจากถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ภูมิกับโจ้ค่ะ
แล้วยืนยันบอกว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่มีการยอมความค่ะ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์วันนี้
นำหลักฐานแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนโคคราม
ดำเนินคดีกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
หลังจากถูกกล่าวหาว่านำคลิปเหตุการณ์ที่ภูมิกับโจ้นะคะ
อดีตภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์พร้อมพวกรวมเจ็ดคน
ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิต
ตบทรัพย์ ยี่สิบ ล้านบาทจากภูมิกับโจ้
เพื่อไม่ให้เผยแพร่คลิปนี้นะคะ
ทนายเดชาบอกว่าแจ้งความดำเนินคดีกับทนายสิทธา
ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาและพรบคอม
รับว่าได้รับคลิปมาจริงจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ก่อนหน้าทนายสิทธาประมาณ สิบห้า นาที
แต่ที่ไม่นำเสนอเนื่องจากคดีอยู่
ระหว่างการตรวจสอบเกรงว่าจะเสียรูปคดีนะคะ
แล้วก็ขอท้าทนายสิทธาว่า
หากมีหลักฐานว่าเขาตบทรัพย์จริง
ก็ให้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีได้ทันที
ถ้าไม่เข้ามาแจ้งความก็เหมือนเป็น
เขาใช้คำนี้นะคะเป็นหมาตัวหนึ่ง

แล้วก็จะยื่นหนังสือถึงสภาธนายความ
ให้ตรวจสอบมัญญาติทนายความ
ของทนายสิทธาทนายเกิดผล
และทนายรณรงค์ด้วยค่ะ
นะครับตัวเองก็ได้หน้าหิวแสงไปนะฮะนะครับแต่ว่าความเสียหายมาตกกับผมทั้งที่

วันนี้เราพร้อมเดินดำเนินคดีเต็มที่เลยใช่ไหมเต็มที่เลยครับไม่มี
การยอมความครับเพราะว่านายสิทธาบอกท้าทายผม
ทีมข่าวของเราก็ถามทนายสิทธานะคะเรื่องนี้ทำไงต่อ

เพราะว่าตัวเขาไม่ได้พูดว่าใครตบทรัพย์

เพื่อให้สารพิจารณาว่าเป็นจริงหรือไม่
เร็วกว่าการมาแจ้งความกับตำรวจที่ทำให้เรื่องนาน
เขาก็อยากไปพิสูจน์เหมือนกันว่าแล้วการตบทรัพย์มีจริงหรือเปล่า
ต้องกล้าดำเนินคดีกับผม จริงๆเป็นทนายความถ้าเกิดอยากจะพิสูจน์ความจริงนะครับ ควรจะฟ้องคดีเร็วนะครับเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ย พิจารณาว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับ ที่มันมีตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์ผมไม่อยากจะไปพิสูจน์ด้วยซ้ำนะ
แต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะไปฟ้องตรง

คือผมมาเปิดคลิปเนี่ยเพื่อต้องการที่จะเอาตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยมารับโทษนะครับ นี่คือความมุ่งหมายของผมนะครับ ส่วนใครที่มารับเรื่องอะไรไปเนี่ยว่าตัวเองไปทำอะไรใครหรือเปล่านะครับ อันนี้มันเกิดจากการร้อนตัวกันไปเองนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยพูดว่าเป็นใคร ครับ